เรื่องหมูหมูแต่มันก็ไม่หมูแล้ว
เพราะว่าเวลาเราจะรับประทานข้าวกะเพราหมูหมูทอดมีปัญหาหมดฮะ
ราคาหมูพุ่งมีแต่ขึ้นไม่มีลง

เพราะว่าจะขายราคาเดิมไม่ได้แล้ว

หมูทอดเจ๊จงถ้าเป็นร้านหลักใหญ่พระราม
สี่สาขาพระรามสี่หน้าร้านเออเหมือนเหมือนปั๊มน้ำมันแล้วฮะ
เวลาเราจะไปเติมน้ำมันเขาจะมีราคาที่หน้าปั๊ม
เวลาเราจะไปกินหมูทอดเจ๊จง
มีราคาหมูที่หน้าร้านเจ๊จง

ดัชนีชี้วัดของหมูในตลาดของจริงครับ
เจ๊จงหรือจงใจกิจแสวงอายุห้าสิบหกปียอมรับเลย
ราคาหมูสันในปรับขึ้นสูงจริง
รอบนี้เนี่ยทะลุสองร้อยไปนานแล้ว

แล้วทั้งสิบสามสาขาที่ขายอยู่เนี่ย
ทุกวันนี้ก็ลำบากมากลำบากคือคนที่เป็นลูกค้าเขาก็โอ้โหไม่ค่อยสบายใจ
แต่เจ๊จงก็เลยบอกไว้ว่าเนี่ยมันเป็นราคาต้นทุนจริง
จำเป็นต้องมีการปรับราคาปรับมาวันสองวันแล้ว
ซึ่งลูกค้าก็เข้าใจว่าติดป้ายประกาศบอกไว้นะครับ
แต่ลูกค้าก็ยังมีน้ำใจคือยังแวะเวียนมาไม่ขาดสายสำหรับร้านเจ๊จง
ก็เลยเอาดัชนีชี้วัดมาให้ดูหน่อยว่าราคาแต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไง
ข้าวหมูอันนี้เนี่ยเหรอใช่ข้าวหมูใส่ถุงข้าวหมูใส่ถุงเดิมยี่สิบสามบาทก็เป็นยี่สิบหกบาท ค่ะ
ถ้าเป็นข้าวกล่องข้าวหมูทอดกล่องหนึ่งสามสิบห้าบาทก็ต้องเพิ่มอีกสี่บาทเป็น สามสิบเก้าบาท อืม
ราคาหมูทอดที่ขายเป็นกิโลกิโลนะฮะ
จากเดิมโลละสองร้อยแปดสิบตอนนี้ต้องปรับขึ้นเป็นสามร้อยบาทแล้ว

คือมันจำเป็นจริงเพราะราคาต้นทุนหมูเนี่ยมันสูงมากนะฮะ
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาหน่อย
เพราะลูกค้ากับยอดขายเจ๊ก็ลำบากมากเลย
ยอดขายก็หดไปอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้

ประคองแต่ละร้านประคองแต่ละสาขา
ขึ้นราคาแบบเล็กน้อยตามดัชนีจริง

และที่สำคัญหากวันไหนวันหนึ่ง

หากวันไหนวันหนึ่งราคาหมูลงมา

ร้านขาหมูร้านหมูทอดเจ๊จง
ก็จะยังคงกลับมาขายราคาเดิมด้วย

ทุกวันนี้สิ่งที่เราขายคือเราขายขาดทุนอยู่
เราก็เลยกลับมาดูซิว่าเราจะปรับราคาแบบไหน
ให้เราอยู่ได้แล้วก็ลูกค้าอยู่ได้ด้วย
มันไม่ใช่แค่เดือดร้อนเฉพาะพ่อค้าแม่ค้า
เพราะสุดท้ายแล้วผลกระทบมันไปอยู่ที่คนกินทั้งหมด

ที่จะต้องมาแบกรับสินค้าที่มันสูงขึ้น

อย่างพ่อค้าแม่ค้าพอเราไม่ไหวเราก็ปรับราคากัน
เอาจนเราไหวสุดท้ายลูกค้าเราอะจะไม่ไหวเอาไงคะ
เพราะจากที่เราเห็นโอ้โหราคาของเราอย่างเงี้ยสามสิบเก้าโอ้โห
เรายังว่ามันแพงนะแล้วคนกินอะอีกอะไรโอ้

ราคาหมูลงเจ๊จงก็จะลงด้วย
แต่ตอนนี้เป็นไปตามดัชนีชี้วัดของแท้นะครับ
ขยับไปดูราคาหมูหน้าแผง
หมูสามชั้นโลละสองร้อยสี่สิบบาท หมู สัตว์ โอ้ย

คือราคาหมูแพงจะแซงค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้ว

หมูสันนอกโลละสองร้อยสิบบาท
หมูสันในโลละสองร้อยยี่สิบบาท

ไม่ตรงไปตามที่ความต้องการของประชาชน
ไม่ไม่ได้อยากถามนี่ทำไมมันถึงไม่ไม่พอล่ะ
ก่อนหน้านั้นฟาร์มหมูขนาดกลางมีปัญหาโรคระบาดเกิดขึ้น
ดังนั้นฟาร์มหมูจึงไม่สามารถที่จะเลี้ยงหมูต่อไปได้
ก็ตะฆ่าหมูเชื่อดหมูเชื่อดหมูทิ้งทิ้งไป
หมูมันเลยขาดช่วงของสายพานการผลิต
ที่ผ่านมาเนี่ยที่หมูที่เรากินกินอยู่เนี่ยมาจากฟาร์มใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
เท่ากับว่าแขนงเล็กที่เป็นกลจักรสำคัญคือฟาร์มหมูขนาดกลางมันหายไป
รอบนี้เขากำลังเลี้ยงใหม่พอเลี้ยงใหม่กว่ามันจะโต
เท่ากับว่าราคาหมูจะเป็นแบบนี้ปีใหม่ตรุษจีนสงกรานงานสร้างเลยฮะ
ไปจนถึงกรกฎามิถุนาครึ่งปีเป็นอย่างน้อยทำไมถึงนับไปถึงครึ่งปีค่ะ
ไอ้หมูที่เลี้ยงตอนนี้ไงเดี๋ยวมันจะค่อยๆเติบโตเติบโตเติบโตครึ่งปี
จึงสามารถมีผลิตภัณฑ์ออกมาสู่ท้องตลาดได้
นี่มันเป็นกลจักรจริงนะฮะให้อธิบายปัจจัยว่าราคาหมูแพงที่ว่านี้
จะไม่ใช่แค่ปีใหม่จะไม่แค่ตุดจีนแต่มันอาจจะลามไปถึงมิถุนากรกฎา
หรือกลางปีหกห้าเลยก็ว่าได้ราคาหมูแพงแพงขนาดไหนผลกระทบฮะ
กระทบจริงหมูแพงสะท้อน

เดิมทีสี่สายปิงวังยมน่าน มารวมกัน

ดังนั้นหมูพวงละสิบบาทไม่ขึ้นราคา

ถ้าเกิดว่าเวลาเรากินจากสี่จะเหลือสอง

กินข้าวเหนียวให้อิ่มท้องก็แล้วกัน อัดข้าวเหนียวไปเยอะ กินข้าวเหนียวแทนค่ะ

แล้วนึกถึงภาพโอ้โหนี่มันยุคสงครามโลกแท้เลยนะฮะ
หมูแพงมีผลกระทบไปถึงหมูพวงแล้วนะครับ
เท่ากับว่ารอบนี้เราต้องมีคาร์โบไฮเดรตเน้นกันสักหน่อยก็แล้วกัน ค่ะ